เรา ซึ่งตอนนั้นเราก็บอกอะโอเค ขอโทษเราทุกสื่อที่เขาลง แต่เราไกล่เกลี่ยทีแรกนะ ขอซื้อทุกขอโทษเราทุกสื่อที่เขาลง แล้วก็สองก็คือจ่ายค่าทนายความมา เพราะเราจ้างทนายความมาว่าความ สองข้อ เขาเขาก็ไปไกล่เกลี่ยแล้วเขาก็บอกเขาไม่โอเค เขาขอข้อที่สามคือขอสัญญาคืน ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสัญญาเลย ตาม ที่เราไป อืม

เราไกล่เกลี่ยแล้วเขาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะแล้วเราก็
เราก็ต้องเราก็เลยมาพึ่งศาล
เพราะอยู่ๆเราก็ทำงานของเราอยู่ๆก็ออกมาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ตามที่เป็นข่าวเสร็จแล้ววันหนึ่งเขาไปถ่ายรูปคู่กับทนาย

เราก็เลยหาทนายความมามามาสู้คดีมามาฟ้องมามาแก้ต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งซึ่ง ซึ่งถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงเขารู้ว่าเราเป็นผู้มีพระคุณจริงๆ
เป็นคนที่ดูเออให้เขาเข้ามาวงการมีชื่อเสียงจริงเขาต้องไม่ทำตั้งแต่ทีแรกเลย
เขาต้องไม่คิดจะด่าไม่คิดจะอะไรพี่ตั้งแต่ทีแรกเลย
ไม่คิดจะแบบจะไม่ให้มีที่ยืนในวงการไม่คิดจะสู้จะขายบ้านขายรถสู้คดีสู้กับมัน
เขาจะไม่คิดอย่างนั้นเลยนะฮะ มันก็จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
แล้วสักวันหนึ่งเราก็คุยกันทำงานให้สัญญาอะไรมันก็คุยกันได้แต่ในเมื่อเขา เขาเขาก็ต้องการอย่างนั้นก็ก็จัดให้ครับ ผม อ๋อไม่มีเขา โทรมาส่วนตัวบ้างไหมครับพี่

วันนั้นจนวันนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาจนวันนี้ไม่มีโทรศัพท์หรือว่ามี ข้อความฝากจากเขามาถึงเราเลย มีแต่เขาไปคุยกับลูกน้องเรา ว่าเราเสียเสียหายหายให้ลูกน้องฟังครับผม อืม อืม

ใส่ข้อมูลไปแล้วแล้วเขาก็รับไปแล้ว

รับฟ้องรับประทับฟ้องอะไร
ประทับฟ้องไปแล้วแล้วเขาก็ประกันตัวสู้คดีอยู่
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของประกันตัวสู้คดี
และศาลอยากให้เกลี่ยไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง

แต่พี่อะได้ไกล่เกลี่ยไปแล้วอย่างที่บอก

คือจริงๆกับพี่ไก่เกลี่ยไปแล้ว
จริงๆแล้วเขาที่เขาโพสต์อย่างนั้นเขาอยากให้พี่พศใจอ่อนยอมแบบเอ้ย ยอมความ ยอม น้องไปอ่านข้อความดี

แล้วเขาด่าพี่อีกครั้งหนึ่งไม่

เขาเป็นการ ใช้คำอะไรเนี่ยมาว่าพี่

ไม่ทันแล้วน้องก็ต้องแล้วแต่ศาลตัดสิน
ครับผม คือนี่หวั่นว่ามันจะยืดเยื้อยาวไม่ อ๋อ

ว่า เอ่อ เขาเขาต้องการอย่างนั้นเอง

เราก็ต่างเราก็อยู่ของเราอยู่ๆมันก็มาหาเรื่อง
คืน ไกลเกลี่ยไหมเอาสัญญา
ก็บอกไปแล้วว่าค่าฉีกสัญญาสามล้านบาท อืม
ไงว่าเราเคยไกล่เกลี่ยแล้วแต่เขาไม่ยอมครับผม อืมอะ โอเคค่ะพี่พศขอบคุณค่ะ ได้ได้ได้ รวมก็เยอะแล้วใช่ไหม ขอบคุณน้อง